เพื่อนนางเอกโอโม่เพิ่งโสดหมาดมีใครวะ

เขาบอกว่าช่วงหลังปีใหม่เนี่ยนักข่าวข่าวเอาจริง
มันก็มีแต่ข่าวแบบว่าแรง

ออกมาให้ขยับปากเมาส์แล้วก็ขุดเผือกกันหลายประเด็นด้วยกัน
หนึ่งในนั้นก็เรื่องที่ทำให้ป้าต้องมี

มือทาบอกนะฮะหลายวันก่อนเพื่อนป้ามาว่า
แอบเห็นนางเอกโอโม่ที่ เพิ่งโสดหมาด อ่า
ไอ้ไอ้วุ้นโสดมานานแล้วล่ะ มีสักกี่คนวะโอโม่เนี่ย
ช้อปปิ้งของตกแต่งบ้านกับพระเอกรุ่นพี่ผิวเข้ม
ถึงแม้ก่อนหน้านี้จะเคยตกเป็นข่าวด้วยกันแล้วแต่ก็
ปฏิเสธกันลิ้นพันรัวว่าเป็นแค่พี่น้องก็ไม่รู้ว่า
คราวนี้กลับมาแล้วจะ spark joy กันหรือเปล่าแต่ว่าไปผิว
เข้มหน้าไทยก็น่าจะตรงสเปคน้องโอโม่นะเนี่ยใบ้ให้อีก
หน่อยว่าสองคนที่เขาเคยอยู่ช่องเดียวกันมาก่อนด้วยนะ อ้าว แคบ
เข้ามาอีก ช่องมดดำเหรอ ไม่ใช่ ไม่ใช่ คือพระเอกอะก็เขาเป็น
ฟรีแลนซ์แล้วตอนนี้เขาก็เคยไปเล่นช่องคุณแม่ด้วยเล่นช่อง
ใช่คุณแม่ เขาคนละชื่อกัน ไม่ใช่นะคะไม่รู้ค่ะ ไหนวะ เอาโอโม่เอาโอโม่ อ๋อไม่รู้แล้วรู้แล้วอีกคนหนึ่งอีกคนหนึ่งอีกคนหนึ่งชื่ออะไร ชื่อนางเอก

นี่คือรู้เลยเพราะชื่อแบบตัวอักษรนี่คือพิเศษเฉพาะมาก

ชื่ออะไรวะอีกคนนึงอะชื่ออะไรวะ

ไม่รู้หนูจะรู้ได้ไงหนูไม่ได้คนเขียน
ก็กำลังคิดอยู่ว่ามีใครมาผิวเข้มแค่อีก๊อฟอนุวัฒน์อะไรใครอีก
ไอ้นิวไม่ใช่เพราะไอ้นิวขาวจั๊วอะใครอีกอะ
ไม่รู้เขาเขาไปช่องคุณแม่หรือเปล่า

เคยมาเล่นช่องฉันก็ ก็ใช่ไงแต่หมายว่าเขาเล่นช่องอื่นหรือเปล่า นางเอกโอโม่มานางเอกโอโม่มา ในโอโม่ย้ายช่องหรือเปล่า ย้ายช่องมาจากไหน พระเอกอะไม่รู้ ฮะ ก็หมายถึงว่ามันมีแฟนเป็นฝ
รั่งนะ ก็ใช่ไงอาจจะไม่ใช่เขาแบบคุณแม่พูดไปเรื่อย

หนุ่มเธอต้องหยุดอ่าน
ข่าวแบบว่าอีฆ่ากันตาย เธอจะเป็นบ้า ใช่พี่หนุ่ม คนนี้เหรอ?

ขึ้นคอนโดคอนโดเขาอาจจะไปแต่งบ้านให้กันก็ได้

จิตใจหล่อนมันไม่บริสุทธิ์อย่างนั้น